มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำงานเป็นแม่บ้าน
เขาบุกไปที่บ้านของฝ่ายชายซึ่งเขายอมรับนะว่าเขาเป็นกิ๊กกัน
แต่ฝ่ายชายเนี่ยอยู่กับภรรยาภายในบ้านคุณผู้ชม
พอเห็นว่าเขาอยู่กับภรรยาโมโหสิครับด้วยความหึงหวง
เอาก้อนหินไปทุบรถเขา จน แตกเป็นรู ทุบบริเวณถังเหรอ
แต่รถคันนี้ไม่ใช่รถของฝ่ายผู้ชายเป็นรถของพี่สาวเขา
สุดท้ายเจ้าของรถยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดเลย
ผู้ชายคนนี้ก็ในเหมือนแล้วครับในเหมือนอายุสี่สิบหกปี
ทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างพานักข่าวไปดูดูสิเนี่ย
กระบะคันนี้ทะเบียนกมห้าเจ็ดเก้าเก้าดูดิเป็นรูเบลอเลย
จอดอยู่หน้าบ้านนะฮะถูกทุบเอาถามว่าใครทุบอะ
กิ๊กผมเองกิ๊กผมนะฮะเขาทำงานเป็นแม่บ้าน
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ในเหมือนเล่าแบบนี้เมื่อวานนะฮะผู้หญิงคนนั้นแหละ
ขับรถขี่รถจักรยานยนต์มาจอดนะตนเองก็เลยเดินออกมาดูเห็นเลยว่า
ผู้หญิงเนี่ยก่อเหตุอยู่หน้ากระบะคันนี้เอาก้อนหินทุบไปสามครั้ง
แล้วตะโกนถามตัวเขาว่าผมขออนุญาตพูดตามนี้นะ
มึงจะเอาอีกไหมตะโกนถามฝ่ายชายนะครับ
จากนั้นเอาก้อนหินปลาใส่กระจกรถจนเป็นรูขนาดใหญ่แล้วก็ขี่รถไป
รับผู้ก่อเหตุเป็นกิ๊กของผมแต่ไม่ได้อยู่กินกันนะ
นะสาเหตุคงหึงแหละเพราะว่าผมมาอยู่บ้านกับภรรยานะครับ
ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ

ก็ปลาหลังทิ้งหลังกระจก นี่ฮะโอ้โหไม่รู้นะนอกจากรถเสียหายแล้วภรรยาของในเหมือนจะว่ายังไงนะฮะ
เขาก็ยอมรับว่าคนที่ก่อเหตุมาก็เขาพูดเองว่าเป็นเมียน้อยเขานะครับคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วรถคันนี้ไม่ใช่ของในเหมือนครับเป็นรถของพี่สาวในเหมือนนะฮะ
ตอนนี้พี่สาวทราบเรื่องแล้วโมโหมากเพราะว่าอะไรเก็บเงินมานานกว่าจะซื้อรถคันนี้ได้
เพิ่งจะออกมาได้สิบวันครับค่ะเพิ่งจะออกมาสิบวัน
และยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้นครับ